พูดถึงเรื่องของโชคลาภค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ

เตรียมตัวรับ สิบหก เมษายนกันหน่อยนะคะครับ
พาไปหลายที่ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะว่า
ท่านได้ท่านโดนที่ไหนอย่างไรบ้างค่ะ
พาไปที่แรกค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรก่อนเลย
ชาวบ้านเขาก็ไปกันเยอะนะที่นี่นะ
ไปร่วมพิธีบวงสวงหลวงพ่อดอกรักพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ภายในวัดพิกุณฑองอำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชรค่ะ
หลวงพ่อดอกรักเนี่ยท่านมีขนาดหน้าตักกว้าง
เมตรสูงสองเมตรครึ่ง
เชื่อว่าอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อแห่งความสมหวัง
ก็เลยพาไปขอโชคขอลาบกันเป็นประจำค่ะ
ทีนี้ในระหว่างการทำพิธีตรงนี้แหละที่เป็นไฮไลท์
ชาวบ้านนำกระเป๋าก๊อฟโฟกัสค่ะ
ชาวบ้านนำกระเป๋าเงินมาวางรวมกันเพื่อขอโชคขอลาบ
หวังให้เงินทองไหลมาเทมา
คือเทมาไหลมาเข้ากระเป๋านะอย่าเทออกไปเยอะนะคะ
จากนั้นพากันไปส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์อยู่ไหนนี่อยู่นี่
นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ามีเลขเด็ดอยู่ในนี้นะคะ
ไหนล่ะ ก็หยดกันไป อ่า ลองดู จะรอใช่ไหมอ่านี่ไงนี่ไงเห็นไหมล่ะปุ้ย นั่นสิคะ อยู่ตรงไหน
ทีนี้ไปต่ออีกหนึ่งที่นะฮะยังไม่หมดเท่านี้นะครับ
ไปที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยนะฮะ
มีเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งเธอก็โพสต์เอาไว้ในกลุ่มไลน์นะฮะ
เป็นคลิปวิดีโอแล้วบอกว่าเนี่ยช่วยดูหน่อยสิ
จิ้งจกสองหางมาเกาะอยู่หน้าประตูบ้านตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ยอมไปไหน
เขาต้องการจะบอกอะไรดิฉันหรือเปล่านะมาให้โชคหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
โดยนางสาวคงขวัญมงคลสิริเจ้าของร้านอาหารบอกว่าแปลกใจเหมือนกันนะ
ไม่เคยเห็นจิ้งจกสองหางมาก่อนพยายามเรียกพยายามเรียกคนมา
หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเพื่อนบ้านแวะเวียนมาดูนะฮะ
แล้วก็จะเอาเลขที่บ้านเลขที่สองร้อยแปดสิบสองไปเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้
อายุของเธออายุห้าสิบปีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปดูซิว่าเขาจะเห็นเป็นอะไรกันบ้างครับ
มาโชว์ตัวหน่อย เอาเอาเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้ว โชว์หน่อยโชว์หน่อย เร็วๆจะเลี้ยงข้าวเนี่ยลงมา

มาเร็วมากินข้าวเร็วเร็วเร็ว
นั่นแหละฮะจิ้งจกสองหางกับบ้านเลขที่สองแปดสองนะครับ
เมื่อกี้ที่ก๊อฟถือปากกาเตรียมไว้นั่นแหละ อ่า เรียบร้อยฮะ
ครับไปต่อกันที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏครับ
บรรยากาศการไหว้ขอโชคลาภจากไอ้ส้มฉุนในช่วงนี้เขาบอกว่า
ไม่ค่อยค่อยคึกคักเท่าไหร่ครับคือชาวบ้านเขายัง
กลัวเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้ากันอยู่นั่นแหละ
ก็เลยงดเว้นการเดินทาง
นางสายฝนฤทธิเรืองเดชสาวดวงเด็ง
ขออภัยสาวดวงเฮงมาราทอน

เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลต่างรางวัลนู้นรางวัลนี้เนี่ยนะ
มากถึง ยี่สิบห้างวดติดต่อกัน
เกินและ โอ้โห อิจฉา เขาเออเออ อิจฉาแหละดูออกนะฮะ เกินเรื่องไป มากอิจฉา
เอาเครื่องเส้นไหว้มานะครับ

เธอเล่าบอกว่าเมื่องวดที่ผ่านมานะถูกเลขท้ายสาม

แล้วก็บอกด้วยว่ามักจะฝันเห็นเด็กมาวิ่งเล่นบ่อย
จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นไอ้ส้มฉุนนี่แหละ
ส่วนงวดนี้นะเธอบอกเธอได้เลขจากก้านทูบมงคลไปด้วยนะครับ
เป็นเลขอะไรหรือนั้นไปดูครับ

ต่อยอดเลยงั้นก็ต่อเลยละกัน
ปิดท้ายพาไปที่จังหวัดพยาวเนอร์นะคะ
บริเวณใกล้สี่แยกประตูกลองอำเภอเมืองของพยาวค่ะ
ชาวบ้านเข้าไปส่องหาเลขเด็ดเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องมาต้องมา
ตรงนี้นะคะไปส่องหาเลขเด็ด
ปลายประทัดที่ติดอยู่ที่บริเวณเสาไฟฟ้าหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวผินผินนะคะ
ตรงนี้แหละเป็นร้านเก่าแก่คู่เมืองพยาวมานานแล้ว
ชาวบ้านหวังจะนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค
ซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี้
หวังจะลุ้นรางวัลใหญ่ในช่วงสงกรานซะหน่อยนะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเลขอะไรรู้ไหมว่าทำไมต้องมาดูตรงนี้ทั้งๆที่ไม่ใช่ในวัดปกติเวลาเราพาไปพาไป
ที่วัดถูกไหม เขาบอกว่าคุณเห็นต้นโพไหมต้นโพต้นเล็กๆอยู่ในกระถางนั่นน่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกับเสาไฟฟ้าตรงนี้แหละ
เขาบอกว่าเชื่อว่าจะเป็นต้นโพแห่งโชคลาภ

ก็เลยมาดูเลขปลายหางประทัดที่ติดอยู่กับเสาไฟฟ้าแบบนี้
แล้วเห็นชัดด้วยไม่ต้องตีเลขกันเลยนะ